จากคนหล่อนี่ก็หล่อไม่แพ้กันค่ะ
พี่จ่อยไมค์ทองคำหรือว่าพี่จ่อยรวมมิตรคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะพี่จอยบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
น้องดุดดิวว่าพี่เนี่ยอิสระนะ
หมายถึงว่าไร้สังกัดไม่ได้ว่าตัวพี่ไม่มีเมียนะจ๊ะ นักข่าวบันเทิงไทย
ดุดดิวเนี่ยเขาฮอตมากคุณผู้ชมพี่จ่อยบอกเลยโอ้โหพี่แฮปปี้
มาก มีความสุขหลายอีหลีค่ะอีหลีค่ะ ตอนนี้นะคะขอลุยเรื่อง
งานร้องเพลงเป็นหลักค่ะรวมไปถึงงานบุญก็ไปช่วยไม่เคย
ไปทุกเวทีค่ะ พี่จอยบอกว่าพอได้มาช่วยงานบุญแล้วรู้สึกเบิกบานใจค่ะ
สามารถไปไหนมาไหนหรืออยากจะช่วยใครก็ได้เต็มที่ค่ะ
ยิ่งได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นความสุขของพี่ป้าน้าอา

ร้องแบบนี้ไปอีกนานๆค่ะ ตอนนี้คิวอู้ยาวถึงปีหน้าแล้วนะ อืมดัง ตอนนี้ยังไม่ได้มีแผนที่จะคิดอะไร

ใช่ใช่เพราะว่าเราใช้เวลาตรงนี้อีกสัก
มันต้องมีเวลาใช่ป่ะเราอยากจะไปตรงนี้ก่อน
ถ้าเกิดตรงนั้นมันนั่นไปปุ๊บเราก็
ก็คือหาเวลาหาโอกาสหาอะไรที่จะทำนั่นแหละ

ก็มีเดือน กันยาตุลาพฤศจิธันวาแล้วก็ไปหยุดที่มกรา
กุมภามีนาอะไรยังว่างอยู่
ปีหน้าก็อาจจะหวังงานวัดงานบุญงานกุศลนะ

หัวใจหล่นที่สกลนครนี่ก็ดัง
ร้องร้องไงนะร้องไง